พาไปที่จังหวัดเลยบ้างดีกว่าโอ้โหเจ้าของบ้านที่นั่นนะ
ต้องมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็คอยดู
ว้าว ว้าว ว้าว ทำไมอะ

ตกอกตกใจแล้วก็หวาดภาวะภาวะทุกครั้งที่มีรถผ่านหน้าบ้าน
แล้วสุดท้ายมันก็มาอีกแล้ว รถมาอีกแล้วเอาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ยับ ยับสิครับ เอาอีกแล้วเจ้าของบ้านเอาอีกแล้ว อ้าวมามา ยับเยินหน้าพังเลย

เขาบอกว่ามันมาอีกแล้วรถพุ่งเข้ามาชนบ้านเขาอีกแล้วครับท่าน
โอ้โหบ้านเลขที่นี้อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหมู่หนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดนั่นเอง
เจ้าหน้าที่ยกกำลังกันมาเลยเพราะว่าเจอกับรถคันนี้
แล้วไปดูเนี่ยนะครับคนขับเมา เมาด้วยพุ่ง ไปชนกำแพงบ้านเขา อืม อ้าว
ไปคุยกับเจ้าของบ้านหน่อยคุณทัศวรรณสุทธิเขาเล่าว่าอย่างที่ผมบอกอะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก อุตส่าห์มายืนเฝ้าหน้าบ้านแล้วมันยังพุ่งมาอีก อ้าว
นี่รวมแล้วห้าครั้งแล้วนะครับที่มีรถเนี่ยพุ่งเข้ามาเสยกำแพงบ้านเขาแบบนี้
ก็จะไม่ให้ภาวะได้ยังไงล่ะครับเนี่ย ยืนอยู่หน้าบ้านดูรถผ่านไปผ่านมาแวว นั่นสิ
คันไหนจะชนอีกก็ไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงคือเขาบอกว่า ชนทุกปีปีละครั้ง
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ตรงทางสามแยกพอดี แล้วเขาแก้ไขนะเขาไม่ได้ว่าปล่อยเฉย

เขาเอาท่อปูนใหญ่มากั้นไว้ที่หน้าบ้านแล้ว
ที่เราเห็นท่อปูนอันนั้นน่ะ ใช่
แต่สุดท้ายไม่ช่วยมันก็ยังเล็ดลอดผ่านข้อปูนมาชนกำแพงบ้านเขาได้อีก

นั่นน่ะสิเอายังไงดีถ้าเป็นผมผมผมก็คงจะต้องแบบว่าบอกให้ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐไปทำป้ายทำสัญญาณอะไรให้ดี

ทุกครั้งที่มีรถมาชนหน้าบ้านเขาเนี่ย
เขามักจะได้โชคได้ลาบตลอดเลย
มันคุ้มไหมเอาจริงมันคุ้มไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกอย่างนี้
เอ้าไม่รู้เหมือนกันนะเอาอย่างนี้
คือชนทุกครั้งได้โชคได้ลาบทุกครั้ง

รถนี่แหละ รถมาบ่อยเดี๋ยวก็ต้องมาซ่อมหน้าบ้านแบบนี้
โอ้โหเอาเป็นว่าไม่ชนดีที่สุด
โชคลาภมันจะมาอะไรยังไงก็ว่ากันไป
แต่ถ้ามาแล้วต้องชนทุกทีแบบนี้ผมว่าอย่าไปเสี่ยงเลย
จริงมันไม่คุ้มอะดิฉันว่านะ

โอ้โหไม่มีใครอยากได้โชคจากเหตุแบบนี้หรอกนะ
ก็ห้าครั้งอะ ห้าครั้ง